คุณผู้ชมคะข่าวนี้ตามต่อจากเมื่อวาน
เมื่อวานเราเล่าข่าวไปกรณีที่มีรถคันหนึ่งโยนลูกหมาสองตัวออกมาจากรถ
แล้วตัวหนึ่งถูกรถทับตาย
ส่วนอีกตัวนึงเนี่ยคือคนเขาก็จอดไปแล้วก็ไปช่วยชีวิตลูกหมาไว้ได้ทัน

เพราะว่าคลิปนี้แชร์ในโลกโซเชียลเยอะมากเลย
นี่เป็นจังหวะตัวที่เขาโยนตัวที่สองออกมา
เนี่ยเออซึ่งตัวที่สองนี้มันไม่ตายนะคะ
เพราะว่ารถคันที่ติดกล้องเนี่ยจอดปิดอยู่ด้านหลัง
ทีนี้คุณผู้ชมล่าสุด
คนที่ขับรถกระบะแดงกับคนที่โยนลูกหมาลงมาจากรถเนี่ย
เข้าพบตำรวจแล้วนะคะคุณผู้ชมอยากเห็นใช่ไหม
นี่ขับกระบะคันนี้มาเลย
ผู้ชายคนนี้คนหนุ่มเป็นคนขับ
ส่วนอีกคนนึงเนี่ยเป็นคุณตาแล้วอะตาทวดแล้วด้วยอายุ
เก้าสิบสองปีคือคนที่โยนลูกหมาสองตัวลงมาจากรถค่ะ
นี่ที่สพกำแพงแสนนครปฐมนะคะ
เมื่อเช้าเลยนายบุญทันศรีแก้ว

อีกคนนึงนี่คือคุณตาค่ะ
คุณตาศรีสาไทยสงศ์อายุเก้าสิบสองปี
คุณตาเป็นคนโยนลูกหมาลงมา
ก็มาพบตำรวจพันธุ์ตำรวจเอกภัยบูลแพร่ศรีนวล
ผู้กำกับที่สพกำแพงแสน
ทีนี้หลายคนฟังข่าวมาถึงตรงนี้นึกในใจ
โยนทำไมทำไมต้องทำร้ายต้องทำร้ายสัตว์แบบนี้

แล้วตาเมาเมาจนขาดสติเลย
คือตอนนั้นน่ะนะไปขอลูกหมาจากเขามา

ไปขอเขามาเพื่อจะเอามาเลี้ยงด้วยตัวเองด้วยซ้ำ
ใช่ค่ะแล้วตอนที่อยู่บนรถนะคุณสืบสกุลคุณผู้ชม
ปรากฏว่าหมามันฉี่ใส่ตา
แล้วหมามันก็งับตาคือตาโดนกัด

คุณตาบอกลูกหมามันร้องเสียงดังด้วย ใช่

แล้วตัวแรกเมื่อกี้โดนคันนู้นทับนะ
พอตัวที่สองโชคดีที่รถที่ติดกล้องหน้ารถ
อันนี้ตัวนั้นตายนะโดนทับไปแล้วนะฮะ
แล้วก็อีกตัวนึงเนี่ยคือรถที่ติดกล้องหน้ารถเนี่ยจอดเอาไว้

เขาก็ตกใจว่าทิ้งหมาทำไมหรือว่ามันกระโดดมาเอง

ลงมาอีกแล้วก็เลยลงไปช่วยไว้ได้หนึ่งตัวนะ
แล้วคุณรู้ไหมคุณตาที่โยนลูกหมาเนี่ยนะ
ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าหมาตายไปแล้วตัวนึงค่ะ
มารู้อีกทีตอนเป็นข่าวแล้วทีนี้ก็อยากขอโทษสังคม
ตาศรีเนี่ยนะบอกด้วยว่าที่บ้านตาเนี่ย
ก็มีหมาอยู่สามตัวเป็นหมาพันธุ์ไทย
ก็ตั้งใจไว้แหละว่าไปขอเข้ามาอีกสองตัว

เมาก็เลยโยนหมาลงมาไม่รู้ตัวเลย
อยากขอโทษสังคมไหมคะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

ขอโทษ เราจะเชิญพบท่านผู้กำกับ นะ เชิญพบท่านผู้กำกับ
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมทีนี้ลูกของตาเนี่ยนะ
ลูกคือนายย่นสาไทยสงศ์อายุสามสิบเอ็ดปี
ก็เล่าให้ฟังว่าวันนั้นเนี่ยที่มันมีคลิปข่าวออกมาเนี่ยนะ

แต่พอผมเห็นคลิปในข่าวแล้วเนี่ยผมก็เลยบอกให้น้องน่ะ
พาพ่อมาพบพนักงานสอบสวนตำรวจก็เลยนัดให้มาวันนี้
ถามลูกไปเหมือนกันนะว่าจะเอายังไงต่อ

ผมยังไม่รู้ว่าผมจะเอาไงต่อเลยแต่ผมไม่อยากให้พ่อติดคุก

น้องบอกว่าให้พาพ่อมาที่นี่เลยเพราะมันออกข่าวแล้วไงครับ ผมผมก็เข้าไปดูในคลิปอ้าวก็ใช่ครับ อันนี้มันมันเหมือนสะเทือนใจคนที่เขารักรัก สัตว์อะค่ะพี่พี่พี่อยากพูดอะไรหน่อยไหมคะใช่ครับ ผมเข้าใจ เลยพี่อันนั้น ผมเข้าใจว่าบ้าน ผมก็เลี้ยงหมาเหมือนกันไงครับแล้วผมก็ไม่รู้ว่าพ่อจะทำอย่างนี้ไงครับผมก็ขอโทษด้วยนะครับ เนี่ยเมื่อกี้พ่อขอโทษสังคมไปแล้วนี่ลูกก็ขอโทษแทนพ่อด้วยนะคะ
แต่เรื่องนี้มันก็มีความผิดไงคะ
ผู้กำกับสพกำแพงแสนก็บอกว่าตัวของคุณตาเนี่ย
ก็รับสารภาพแล้วก็แจ้งข้อกล่าวหาทารุณกรรมสัตว
เดี๋ยวต้องวันนี้ส่งสารฝากขังนะคะ
อย่างนางวรรณทัศน์แสงดาราเนี่ยนะคะบอกว่าวันนี้
เป็นตัวแทนมาแจ้งความดำเนินคดี
ส่วนคนที่ใจบุญรับน้องหมาตัวที่สอง
ที่ถูกโยนลงมาแล้วมันไม่ตายเนี่ยนะ
คือรับไปเลี้ยงอยู่ที่อำเภอศรีประจันทร์ที่สุพรรณบุรี
แต่ฝ่ายของคนที่รับไปเลี้ยงน่ะ
เขาไม่พร้อมที่จะให้ข้อมูลก็เลยบอกแค่นี้
คือไม่อนุญาตให้ตามไปถ่ายภาพอะไรต่อด้วยนะคะ
แต่ว่าเจ้าของคลิปแล้วก็คนขับรถตามที่เก็บน้องหมาได้ตอนแรก
บอกว่าน้องหมาตัวที่สองมันปลอดภัยดีนะ
มันไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรเลยนะฮะ